ตอนนี้ชาวอ่อนนุษย์สิบเจ็ดเขาภาวะกันไปหมดแล้วนะคะ
เพราะว่ามีแก๊งอันทภาณค่ะไปคอยรีดไถเงิน
รายล่าสุดที่โดนไปเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายมสามนะคะอายุสิบสี่เท่านั้นเองค่ะ
กำลังจะกลับบ้านโอ้โห ดูค่ะ
น้องกำลังจะกลับบ้านมาแล้วคนแรกเดินมาดักหน้าก่อนเลย
น้องก็เอายังไงหันซ้ายหันขวาคนที่สองมาถึงปุ๊บเปิดเลยเห็นไหม
ไปสองหมัดสามหมัดเตะเข้าที่ขาน้องสี่แล้วห้าอีกนั่น
คนถัดมานี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเตะจนขาเกยขอบสะพาน
แล้วรุมทำร้ายน้องแบบนี้อะค่ะ ไถเงินน้องนะคะ
ถูกทำร้ายที่ซอยอ่อนนุชสิบเจ็ดแยกยี่สิบสี่เมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาตอนบ่ายสามโมงกว่าๆคิง แต่กลางวันแสกๆเลยอะ วันนี้บ่ายสองโมงที่สนคลองตันค่ะผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็เลยมาร้องผ่านสื่อมวลชนนะคะบอกว่าโอ้โหนี่ลูกหลานถูก แก๊งอันธพาลแก๊งนี้เนี่ยมาดักรีโรงเรียนเลิกพอดี ดไถเงินหลังเลิกเรียนพอไม่ได้ก็ทำร้าย
ร่างกาย ภาพที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ เกิดมาหลายครั้งแล้วค่ะ พอร้องเรียนไปยังสถานศึกษาให้ช่วยดูแลความปลอดภัยก็ถูกปฏิเสธ โดยอ้างว่ายังไงรู้ไหม ฮะ ว่าไง
แก๊งเด็กที่ไปก่อเหตุรีดไถเงินเนี่ยเขาลาออกจากสถานศึกษาไปแล้ว
ก็เลยไม่มีอำนาจว่ากล่าวตักเตือน อ้าว
คุณรู้ไหมแก๊งนี้อายุเท่าไหร่ สิบสองถึงสิบห้า เท่าไหร่ฮะ
ยังเด็กอยู่เลยอะ มต้นอะเด็กมต้นค่ะ
ผู้ปกครองกับญาติญาติของน้องคนในคลิปเนี่ยก็เลยพาทั้งน้องนี่เขามีน้องชายด้วยนะ
คนนี้อายุสิบสี่ใช่ไหมมากับน้องชายอายุเจ็ดขวบ
เขาก็เลยพาสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยไปที่สอนอเพื่อชี้ตัวคนก่อเหตุ
เพราะว่าพอแจ้งความร้องเรียนกันไปเนี่ยตำรวจก็คุมตัวมาสอบปากคำได้สามคน
เหลือหนึ่งคนยังนำตัวมาไม่ได้นะคะ ทีมข่าวก็คุยกับน้องคนเจ็บอะค่ะ
คนที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิดที่โดนรุมทำร้ายนี่แหละน้องบอกว่า
เลิกเรียนก็กำลังจะไปเรียนที่โรงเรียนสอนศาสนาระหว่างทางเนี่ยก็เห็นแก๊งในคลิปเนี่ย
กับอีกสองคนที่ไม่ได้อยู่ในคลิปมารีดไถข่มขู่ขอเงินกี่บาทรู้ไหม
เท่าไหร่ฮะ อืมอะสองร้อย ให้ถ่าย อ่าสิบบาทค่ะ สิบบาท
อ่าขู่ขอเงินสิบบาทแต่น้องไม่ให้พอไม่ให้ก็ด่าน้อง
แล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายทั้งเตะทั้งต่อยอย่างที่เห็นในคลิปเลย
พอน้องตั้งสติได้ก็รีบวิ่งหนีไปนะคะพฤติการแบบนี้เนี่ย
กลุ่มนี้เขาตั้งตัวเป็นแก๊งอันทภาณประจำซอย
ชอบข่มขู่รีดไถเงินเด็กชั้นไหน ประถม รีดเงินเด็กประถมค่ะ
ครั้งละห้าบาทสิบบาทเอาไปซื้อบุรีไม่ก็น้ำกระท่อม
แล้วก็ไปซ่องสุมกันในย่านนั้นแหละ
เขาบอกตอนนั้นเนี่ยคนก่อเหตุมากันหกคน
ประกบถามบอกมึงมีเงินสิบบาทป่ะ
น้องบอกไม่มีแล้วก็พยายามเดินหนี
อีกฝ่ายหนึ่งก็เดินตามมาดัก
ต่อยหน้าต่อยกกหูเตะที่หลัง

ผมก็บอกไม่มีไม่มีผมก็บอกว่าไม่ให้
พอผมเดินไปได้ประมาณสักสามสี่เก้าอะพี่
เขาก็เริ่มตะโกนบอกว่าเขาบอกว่าเดินเฟี้ยวจัง
คล้ายแบบเดินกวนยังอะไรประมาณนี้ครับ
พอผมจะขึ้นสะพานก็มีอีกคนนึง

แล้วก็รุ่นพี่เขาบอกว่า
มึงมองหน้าน้องกูเหรอมองหน้าน้องกู
ก็คือต่อยเลยครับต่อยแล้วก็อีกคนนึงก็ลุม

แล้วพี่ที่อยู่ข้างบ้านเขาก็เลยวิ่งไปดูครับ
ว่าจะเรียกมาคุยกันว่าทำไมถึงต้องทำแรงขนาดนี้

พวกนั้นก็ชักมีดไล่จะไล่ฟันเขา

ก็มีน้องที่เป็นญาติญาติกันครับ
ก็โดนเหมือนกันโดนไถเงินห้าบาทสิบบาทเนี่ยครับพอบอก
พอน้องเขาบอกไม่มีก็มาจับมาค้นที่ตัว

ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปวงจรปิดที่มีชื่อเนี่ย
มีฟรอสมีมิกมีอิสระแล้วก็มีอีกคนนึงใช่ไหมที่

ที่ตำรวจคุมตัวได้เนี่ยคือสามคน
เดี๋ยวดูนะที่ตำรวจคุมตัวได้คือคุมฟรอสได้แล้ว
คุมฟรอสได้แล้วแล้วก็มีอีกคนนึงที่ชื่อมิก
มิกนี่ก็คุมได้แล้วที่เดินมาต่อยเอาต่อยเอาเนี่ย
แล้วก็มีไซไซนี่ตำรวจก็คุมตัวได้แล้วแต่คนนี้นี่นี่
คนที่เตะแล้วไม่โดนเตะแล้วว่าวเนี่ยอิสระเนี่ย
ตำรวจยังคุมตัวไม่ได้แต่เดี๋ยวตามตัวอยู่นะ
เออเตะจนขาพาดสะพานดีไม่ตกสะพานไปนะคะ

เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยเพราะอะไรรู้ไหม
ถือเป็นเขตพื้นที่การศึกษาและระแวกใกล้เคียง
มันควรจะเป็นแหล่งปลอดภัยสำหรับเด็กนักเรียนหรือเปล่า
นี่กลายเป็นน้องเนี่ยถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเลือดตกยางออก
ตอนนี้รอผลจากทางโรงพยาบาลตำรวจอยู่นะคะว่า
บาดเจ็บหนักแค่ไหน
ครอบครัวบอกเลยว่าขอตำรวจช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กในชุมชนได้ไหม
เพราะแก๊งนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกาะเหตุเป็นครั้งแรก
มีพฤติกรรมอันทภาณแบบนี้มานานแล้ว
กลัวจะไม่ปลอดภัยและเอาจริง

แล้วมันจะบานปลายหลังมันจะเริ่มมีอาวงอาวุธอะไรหรือเปล่า

ค่ะอยากให้ดำเนินการจนถึงที่สุด
ก็คือยังไงก็คือต้อง
เด็กที่ทำก็ต้องได้รับโทษทางกฎหมาย
ถึงแม้จะเป็นเยาวชนหรืออะไรเราก็ไม่ควรที่จะแบบหย่อนโทษหรืออะไร
ต้องว่าผิดก็ว่าไปตามผิดอะค่ะ

ตรงนี้ตอนนี้ก็คือแอบกังวล
เพราะว่าเราก็มีหลานที่เป็นผู้หญิงแล้วก็เรียนอยู่ปฐม
เดินกลับบ้านใช้เส้นทางนั้นบ้างแล้วก็มันก็จะมีทางถนนบ้าง
แต่ทีนี้เด็กมันกระจายไปทั่วกลุ่มอย่างนี้
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาอาจจะมากกว่าถ้ามัน มากกว่าทำร้ายร่างกายเนี่ยมันมันอาจจะเป็นอย่างอื่น
ทีมข่าวเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุที่น้องโดนต่อยบนสะพานราวสีเขียวเนี้ยค่ะ
ก็เป็นสะพานข้ามคลองที่มีชุมชนล้อมรอบนะคะ

และที่กำแพงเนี่ยบางจุดก็มีไม่รู้ใครแหละเอาสีสเปรย์ไปพ่น
ส่วนจุดซอยพัฒนาการ ยี่สิบ แยกหนึ่งที่เป็นจุดที่น้องๆให้การว่า
กลุ่มแก๊งอธภัณฑ์กลุ่มนี้ชอบไปรวมกลุ่มซ่องสุมดื่มน้ำกระท่อมกันเนี่ย

แต่ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกก็ไม่เห็นมารวมกลุ่มกันหลายวันแล้วนะ

ที่ตำรวจคุมตัวไปได้นั้นอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะคะ
แต่เบื้องต้นทางคดีเนี่ยญาติแล้วก็น้องคนเจ็บเนี่ยชี้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
และตำรวจก็เตรียมที่จะออกหมายจับดำเนินคดีแล้วด้วยนะคะ
คือนี้ต้องฝากทั้งสถาบันการศึกษาฝากทั้งผู้พ่อแม่ผู้ปกครองด้วยดูแลบุตรหลานนะคะ